คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ชนอดีตทหารซึ่งกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่นะครับ
แล้วก็คนขับรถตู้ขับรถหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามตัว
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจภูทรท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับลงพื้นที่ตรวจถนนสายเพชรเกษม
ตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเส้นทางขาเข้ากรุงเทพ
หลังรับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถชนคนปั่นจักรยาน
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบร่างจ่าสิบเอกภัยศาลเพชรพิรุณอายุ ห้าสิบเก้า ปี
เป็นอดีตทหารมณฑนฐานบกที่ สี่สิบสี่ ชุมพร
เสียชีวิตสภาพศีรษะแตกเป็นแผลชะกันกระดูกลำตัวหัก
ใกล้กันนั้นพบจักรยานสภาพถูกชนอย่างแรงนะครับ โดยมีญาติ
ซึ่งกำลังตั้งคันยืนร้องไห้ใกล้กับร่างของผู้ตาย
สร้างความสะเทือนใจแก่ชาวบ้านที่เข้ามาดูเหตุการณ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้ยังพบเศษชิ้นส่วนของรถ
คาดว่าเป็นรถคู่กรณีที่ชนแล้วหลบหนีตกกระจายทั่วพื้นถนน
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนให้กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิต
ไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งที่โรงพยาบาลท่าแซะก่อนจะวิทยุแจ้งให้ด่านท่าแซะ
แล้วก็ด่านบ้านพระออกสกัดรถต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีทันทีนะครับ
ได้รับแจ้งจากหัวหน้าชุดปฏิบัติการด่านความมั่นคงบ้านพระ บ้านพระนะครับ
ว่าสามารถสกัดจับรถต้องสงสัยได้ จึงไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้า
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกออ่าง สี่สี่หนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร บริเวณกระจกด้านหน้าแตกยุบ
ไฟเลี้ยวกันชนด้านซ้ายเนี่ยแตกพังนะครับ แต่แล้วก็ยังมีรอยเลือดเนี่ยเปรอะอยู่เต็มประตู
เป็นรถของวงมาลีหัวหน้าวงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังนะครับ
โดยมีนายวินัยเข้มศรีขำอายุ หกสิบสาม ปีเป็นคนขับรถดังกล่าว
จากการสอบถามนายวินัย นายวินัยก็บอกว่าเขาขับรถขนอุปกรณ์เครื่องดนตรีของวงมาลีฮวนน่า
กลับจากการแสดงที่จังหวัดสุราธานีเพื่อจะเดินทางไปแสดงต่อทางภาคอีสาน
มาถึงที่เกิดเหตุเห็นผู้ตายปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าริมไหลทาง
แต่ลักษณะเหมือนจะปั่นตัดหน้าเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
จนกระทั่งตัดหน้ารถตู้เขาอย่างกระชั้นชิด ทำให้เขาก็หักหลบไม่ทัน
ชนเข้าอย่างจัง และเขาก็ตัดสินใจขับรถหลบหนีไปไกล สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ไม่จอดลงไปดูนายวินัยคนขับรถตู้อ้างว่าคิดว่าผู้ตายไม่เจ็บมาก
มาถึงด่านบ้านพระก็ถูกเจ้าหน้าที่เรียกแล้วก็ควบคุมตัวไว้นะครับ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพยายามหลบหนีโดยไม่ได้ให้ความช่วยเหลือก่อนจะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ